พี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน แหวกจอก
ไปหาแม่ดอกบัวงาม น้ำใสเป็นลายเลื่อมกระ
เพื่อมตามแม่ดอกบัวงามขยับดอกใบไกว แกว่ง ผุดผุด
เย็นชื่นใจจริงอาบน้ำยามเช้า
ช่วงนี้ต้องเร่งทำเวลาหน่อยนะครับ

ต้องมาเก็บบัวสายซะหน่อยตอนนี้

เบ่งบานเต็มบ่อเลย

เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
ว่าวันนี้คนในบริเวณตอนกลางของประเทศไทย

แล้วก็ไล่ลงไปถึงภาคใต้ฝนจะเริ่มกลับมาอีกแล้ว

แต่ว่าบริเวณตอนกลางฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้น

ส่วนเหนืออีสานฝนเริ่มหายไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมเป็นยังไงกันบ้างครับ

โอเค โอเคเชิญค่ะ ครับอะ

แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ

กลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่ไปก่อตัวบริเวณทางตอนกลางของประเทศ

อาจจะเน้นหนักหน่อยบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
อีกหนึ่งกลุ่มก็คือฝนที่เกาะตัวแถวบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ

เช้านี้จังหวัดที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ก็มีจังหวัดกำแพงเพชรนครสวรรค์ฉะเชิงเทรา นครนายกปราจินบุรีสระแก้วปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็มีปล่อยอยู่ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้

ประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
นอกจากนี้ฝั่งที่ติดกับพม่าราชบุรีเพชรบุรีกาญจนบุรี

เพราะว่าตอนนี้มีฝนตกในพื้นที่อยู่นะครับ
เดินทางสัญจรเช้านี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ

จะสังเกตว่าเช้าวันนี้เริ่มต้นเลย
ก็เป็นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ที่ต้องรับศึกหนัก

บางจุดบางพื้นที่ฝนเนี่ยตกสะสมมานานนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคิริขัน

ดังนั้นใครที่อยู่จังหวัดประจวบคิริขัน
จุดที่เจอสถานการณ์น้ำท่วมบ่อยทุกปี

ตอนนี้ก็ใกล้ขึ้นฝั่งแล้วนะครับ

เน้นๆสุดสัปดาห์นี้ก็คือบริเวณทางตอนบนนะครับแถวๆฮอกไกโดก็เป็นจุดที่จะต้องเพิ่มความ
ระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะก่อนหน้านี้ก็เจอแผ่นดินไหวมาแล้วนะครับ
จากการดันลงมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็น

ดันไม่ให้อากาศเย็นลอยลงสู่ทะเล
ดังนั้นจึงทำให้อากาศเย็นมีการเบี่ยงตัวลงมา
ปกติแล้วพายุที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้
เขาจะมีทิศทางเคลื่อนที่ตรงมาแถวบริเวณอ่าวตังเกีย

แต่ว่าปีนี้ผิดปกตินะครับ

ซึ่งตอนนี้ก็จะแผ่ไปญี่ปุ่นแผ่ไป

ก็ไม่สามารถที่จะไปในทิศทางนั้นได้เยอะนะครับ

ส่วนนี้เป็นการคาดการณ์สถานการณ์ฝนวันนี้ทั้งวันนะครับ

ส่วนใหญ่จะไปเน้นหนักบริเวณทางตอนล่าง
นี่คือ สาม วันหลังจากนี้นะครับ

บริเวณอ่าวไทยตอนบนเป็นสีแดงก็คือตกเยอะนะครับ

เน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ

ฝั่งที่ติดกับลาวโล่งเลยนะครับก็เป็นผลพวงจากอากาศเย็นที่แผลลงมา
ดังนั้นบริเวณดังกล่าวตอนเช้าอากาศจะเย็นตอนคืนอากาศจะเย็น
ตอนกลางวันแดดจะร้อนนะครับอาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยสำหรับความแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่
นี่คือการตรวจสอบอุณหภูมินะครับเช้านี้ อากาศเย็นสบายนะครับตั้งแต่ตอนบนจรดตอนล่าง
เพราะมีทั้งฝนตกลงมาความเย็นจากบริเวณทางประเทศจีนที่แผลลงมานะครับ
แต่ว่าในช่วงบ่ายครับอากาศค่อนข้างร้อน

วตอนกลางจะเป็นสีแดงเข้มเลย
ก็หมายความว่าท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับ
แดดแรงเป็นพิเศษตอนนี้ใคร
ที่บ้านหันไปทางทิศใต้
อาจจะต้องเตรียมรับมือกันหน่อยเพราะจะเป็น

ใต้เนี่ยเราจะไม่ได้รับผลกระทบ
เท่าไหร่จากจากแสงจากดวงอาทิตย์

มีการเบี่ยงไปทางทางตอนใต้เยอะเป็นพิเศษ
แต่เพื่อนคุณอริยาข้างหลังหรือเปล่าครับ
มาเห็นลอยลอย มองมองแถวนี้ ดิฉันจะบอกว่า หลาย ๆ คนไม่ได้ฟังคุณคุปตนันละสายตาไปโฟกัสอยู่ข้าง
เดี๋ยวขอดำน้ำไปถามเขาหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะเขามายังไงหรือเปล่า

ขอพักไว้ตรงนี้ ขอดำน้ำไปก่อนแล้วกันนะครับ

อันนี้เดี๋ยวต้องไปดิวข้างในทีมว่าตามมาด้วยกันหรือเปล่า

ว้าว ดำดำดำแล้วไม่ได้นุ่งผ้าชาละวัน